จำรายการ ทุกรายการตัวที่ตัวเองทำได้หมดไหม จำรายการทุกรายการที่ตัวเองทำได้หมดไหม ไปแอบ รักเขา อะไรนะ
ส่วนใหญ่จำได้ ส่วนใหญ่จำก็มีลืมบ้างแต่ส่วนใหญ่ อ่าแสดงว่ามีลืม
มเมฉันยังลืม แสดงว่าเยอะมากเลยเนาะ โอ้โหรถเมย์พี่ทำมาเยอะมากเลยนะ
คือพี่ว่าพี่เป็นพิธีกรคนที่สองต่อจากพี่ทงชัย

ที่ทำที่ทำรายการแบบว่า

น่ารักไปเถอะฉันอยู่กับเด็กไม่ได้เถอะ อืม

เด็กวัยรุ่นเด็กไม่ได้เธอ
คุณต้องทำกับเด็กเด็กจะชอบคุณเยอะ

อจริงไม่เมื่อก่อนเธอก็ไม่เอาเด็กหนุ่ม

ฉันถึงบอกไงเธอเอามาหิบผิดมนุษย์มนาตีกับคนบ่อยกว่านี้

แต่เธอไม่ได้รักเด็กรักเด็ก

ผมชอบเด็กตั้งแต่เมื่อก่อนแต่ไหนแต่ไรแล้ว

แล้วผมชอบเด็กหลายหลายรุ่นด้วย
ก็กลับออกเลยเธอ ตีกับพระไงเธอ เออสองเทปไงเธอฉันตีกับพระไงเธอ พี่เคยทำ ผมเคยทำผมทำกับท่านววชิระเมธี ฉันก็ทำมาแล้วว่าการธรรมะฉันทำมาแล้วเนาะ ตักแต่งหน้าเนาะห้าสี่สามกลับบ้านเนาะห้าสี่สาม เทปหนึ่งกลับบ้านเลยอะ ฮะ ก็พระพูดเยอะอะ ตั้งแต่ท่านวแบบเริ่ม ได้กี่เทป เทปหนึ่ง